สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมครับข่าวเย็นไทยรัฐ
วันนี้คุณอัจฉริยะเดินหน้าต่อครับไปยื่นเรื่องถึงตำรวจปปป.
นะครับไปยื่นทำไมอะ จะให้เอาผิดกับแพทย์นิติเวช
ที่คุณอัจฉริยะชี้ว่าสร้างพยานหลักฐานเท็จในคดีคุณแตงโม
คุณอัชริยะบอกไม่กลัวนะถ้าตำรวจจะฟ้อง
หลังจากเอาคลิปหลักฐานมาเผยแพร่ยืนยันว่าไม่ได้ทำเพื่อลดความน่าเชื่อถือของตำรวจ
แต่ไม่เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจคุณอัจฉริยะว่าอย่างนั้น
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
หนังสือเอาผิดนะครับกับพันธุ์ตำรวจเอกแพทย์หญิง
ณประพัฒน์ นัทสุมนนะครับท่านเป็นแพทย์สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
กับพวกที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือว่าปป โดยกล่าวหาว่าสร้างหลักฐานเท็จครับ
อัจฉริยะระบุว่าแพทย์กลุ่มแรกมีการรายงานเท็จเรื่องบาดแผล
ซึ่งยังยืนยันไม่ได้ว่าบาดแผลใหญ่ที่ขาขวานะครับเกิดจากใบพัดเรือ
แต่แพทย์กลับสรุปว่าเกิดจากใบพัดเรือถือเป็นความเท็จครับ
และถือว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยที่คนจะตกจากท้ายเรือแล้วจะโดนใบพัดเรือ
อัจฉริยะยังได้โชว์แชทไลน์ครับที่ระบุเป็นการสนทนาของตำรวจชุดทำคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
นำข้อมูลส่งให้บุคคลภายนอกโดยระบุว่าการนำหมูมาจำลองสิบครั้ง
โดนใบพัดเรือเพียงครั้งเดียวเป็นการสร้างหลักฐานเท็จ
ซึ่งอึดอัดใจแต่ต้องทำเพราะพลตำรวจตรีวอแหวนนั้นเป็นคนสั่งครับ
สำหรับการหาหลักฐานของเขานั้นไม่ได้เป็นการลดความน่าเชื่อถือของตำรวจ
แต่หากติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็จะเกิดความเสียหายนะครับคุณอัจฉริยะเปรียบเทียบแบบนั้น
เขาไม่เชื่อว่าคดีนี้เป็นการประมาทส่วนที่ไม่นำหลักฐานให้ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
จำได้ไหมครับนะฮะแล้วศาลก็ยกฟ้องไปแล้วโดยไม่กลัวว่าตำรวจจะฟ้องกลับ
เพราะสามารถเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนวนได้

แทนที่จะขอบคุณกลับมาต่อว่าครับ

คนมาช่วยลูกตัวเองเนี่ยน่าจะขอบคุณเขา

จะมาตำหนิคนที่มาช่วยเหลือลูกสาวคุณแม่

แต่เราเนี่ยมาพิสูจน์ความจริงกันว่า
ตกลงน้องแตงโมเนี่ยเกิดความจริงอะไรกันแน่นะครับ มาดูปฏิกิริยาจากตำรวจบ้างพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปป ได้มอบหมายให้กองกำกับ
การสองปปปครับรับเรื่องแล้วก็สอบปากคำนายอัจฉริยะเบื้องต้นแล้วนะครับยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยจะเร่งสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องแล้วสรุปไปยังปปชโดยเร็วที่สุด

ขณะที่พลตำรวจตรีสุพิชัย

คลิปที่เอามาเปิดมาเทียบบาดแผล
ที่ศพของคุณแตงโมกับใบพัดนะฮะ
ที่นายอัจฉริยะเอามาเนี่ยเป็นคลิปจริงครับ

มีการบันทึกทั้งภาพนิ่งและวีดีโอ

เอาไว้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดี

ในการชนะสูตรครั้งแรกที่พบ

ซึ่งท่านชี้แจงบอกว่าทางการแพทย์เนี่ย

เพราะอะไรล่ะเพราะระยะเวลาในการชนะสูตรเนี่ย

ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

มันห่างกันสิบเก้าวันคุณหมอชี้แจงแบบนี้

สถาบันนิติเวชยอมรับว่าการ

มาตรฐานแต่คุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ประคับการสถาบันนิติเวศ

ท่านตอบอีกอย่างหนึ่งที่มีคนสงสัยว่าหรือที่คุณอัจฉริยะ ตั้งข้อสังเกตว่า
เป็นการขโมยศพหรือเปล่าเป็นการลักศพออกมาพิสูจน์หรือเปล่า
คุณหมอบอกว่าศพเป็นของกลางในคดีครับ
ฉะนั้นพนักงานสอบสวนหรือคุณหมอเองสามารถดำเนินการได้นะฮะ

ค่ะก็มีหลายเรื่องนะคะที่วันนี้อยู่ในความสนใจสืบเนื่องมา
อีกประเด็นนึงก็คือประเด็นที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่า
ลำที่เกิดเหตุคดีคุณแตงโมออกมายอมรับแล้วว่ามีการใช้ยานี้จริงนะคะ
ก่อนหน้านี้นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ยื่นเรื่องถึงสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีการตรวจหาแอลกอฮอลและสารเสพติดในร่างกายของผู้โดยสารบนเรือทั้ง ห้า คน
ล่าสุดพันตำรวจโทนะคะ กีรกฤตธีรานนท์
เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่า
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเข้าชี้แจงบอกว่า
มีผู้เข้ารับการตรวจสี่คนไม่ประสงค์ตรวจหนึ่งคน
ซึ่งหนึ่งในสี่ตรวจพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปีน
ชนิดอัลปราโซแลมเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท
สำหรับการเข้าชี้แจงยังเหลือในส่วนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค
ที่ขอเลื่อนเวลาออกไปหนึ่งเดือนโดยจะครบกำหนดปลายเดือนพฤษภาคมนี้
ซึ่งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะตรวจสอบว่า
ชุดทำคดีใช้ดุลยพินิษฐ์ด้านใดในการพิจารณาว่า
ควรมีการตรวจพิสูจน์หรือเลือกตรวจพิสูจน์ยังไงนะคะ
หากพบว่ามีการละเลยอาจพิจารณาดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
พบคนหนึ่งพบสารวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตหรือประสาท
ครับซึ่งตามที่ปรากฏในสื่อมวลชนนั่นแหละครับ
สารตัวนี้จริงๆแล้วก็สามารถที่จะใช้ในทางบวกและทางลบได้
แต่หากพบว่าไอ้การใช้ดุลพินิจนั้นเนี่ย
มีลักษณะของการดำเนินงานที่ไม่โปร่งใส
เป็นการมีเจตนาแอบแฝงหรืออะไรก็ตามผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะส่งเรื่องไปให้ คณะกรรมการ
ปปชพิจารณาดำเนินงาน คืออัลฟาอัลปราโซแลมหรือ
มันจะเป็นตัวยาที่มีการใช้ในกลุ่มผู้ป่วยบางประเภทนะคะ
ของมันก็คือจะทำให้ง่วงซึมมึนงง
และการใช้ยานี้ก็จะต้องได้รับคำสั่งจากแพทย์เท่านั้น
ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ฉุกเฉินให้ข้อมูลว่า
ซึ่งจะต่างจากชนิดอื่นเล็กน้อยก็คือ
มันจะออกฤทธิ์เร็วกว่าการออกฤทธิ์เกิดขึ้นเร็วกว่า
แล้วปัจจุบันก็จะใช้ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการวิตกกังวล
หรือกลุ่มผู้ติดสุราเรื้อรังค่ะ
ยานั้นจะต้องไปรับที่โรงพยาบาลเท่านั้นหมายถึงว่าคุณหมอจะสั่งการรักษาสั่งยาภายในโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็คนไข้ก็จะนำใบสั่งยาเนี่ยไปยื่น
ที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ ซึ่งเภสัชกรที่อยู่ในโรงพยาบาลจะต้องจ่ายยาเท่านั้น ไม่สามารถจะซื้อที่ร้าน
ได้เลยครับถ้าหากว่าเราพบเราถ้าหากว่าเราทราบข่าว

ยาไหนเนี่ยที่มีการขายอัลปราโซแลมเราสามารถแจ้งตำ

เรือมีคนเสพมีคนกินยาตัวนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะนายตนุพัฒน์
เลิศทวีวิทย์หรือในปอก็ออกมายอมรับค่ะว่าเป็นคน
ที่ใช้ยานี้ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมใช้
เพื่อรักษาอาการเครียดได้มาจากคลินิกแห่งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าข้อมูลผู้โดยสารบนเรือที่มีการใช้ยานี้
ก็ทำให้โพสต์ล่าสุดของทนายตั้มเป็นที่สนใจขึ้นมาค่ะ

การพบตัวยาในกระแสเลือดวันที่เพื่อนเสียชีวิต
ควรออกมาชี้แจงสังคมว่าใช้ด้วยจุดประสงค์ใด
อีกทั้งตัวยาตัวนี้เป็นยาควบคุมควรแสดงใบสั่งจากแพทย์
อันนี้ก็เป็น ข้อความเคลื่อนไหวจากเพจของทนายตั้มนะคะ
ขณะเดียวกันไฮโซปอลเองที่ออกมายอมรับเรื่องนี้
เบื้องต้นนะคะทางพันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์

ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะคะแต่ให้ข้อมูลคร่าวว่า
เมื่อตรวจสอบสารในตัวบุคคลบนเรือข้อมูลต่างเหล่านี้
ทั้งหมดอยู่ในสำนวนการสอบสวนซึ่งก็ได้ส่งมอบให้อัยการไปทั้งหมดนะคะ
แล้วก็ทางพลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็ชี้แจง
เรื่องนี้อธิบายบอกว่าผู้ชายที่กินยาตัวนี้มันมีหลายประเด็น
กินยาให้หลับหรือเป็นการคลายเครียด
ในทางคดียาประเภทนี้อาจจะต้องพบในร่างผู้หญิง

ซึ่งการตรวจพบในลักษณะนี้ยืนยันว่าไม่กระทบกับรูปคดีค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นเรื่องของยาตัวนี้
ที่วันนี้เนี่ยหลายคนก็ติดตามกันอยู่นะคะ นั่นคือระดับภาค
หนึ่งโฆษกตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยมาพูดเรื่องนี้บอกว่า มันไม่ใช่เรื่องใหม่มันมีอยู่ในสำนวนคดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของผลตรวจ

เป็นยากรอบประสาทชนิดหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาหนึ่งราย
ก็คุณปอนั่นแหละนะเพราะเขาออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ
คือมันอยู่ในสำนวนอยู่แล้วแต่ที่ไม่เปิดเผย
เกรงว่ามันจะเป็นผลต่อการต่อสู้คดีระหว่างคู่ความ
แต่เมื่อมีคนนำข้อมูลมาเผยแพร่
ตำรวจก็พร้อมชี้แจงข้อเท็จจริงเท่าที่เปิดเผยได้
ส่วนกรณีที่กล่าวหาว่าการดำเนินการของตำรวจไม่
ไม่เป็นไปตามรูปแบบและมีความล่าช้า
ตำรวจชี้แจงสองประเด็นแบบนี้ครับ
กรณีมีคนมาร้องเรียนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะดำเนินการทันทีในทุกเรื่อง
กรณีที่ใครก็ตามไปร้องทุกข์ที่ปปนั้นยืนยันว่า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับบัญชาทุกคน
ไม่เคยก้าวไก่การทำงานของพนักงานสอบสวน
ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการสอบสวนทางกฎหมายครับ
หากใครมีพยานหลักฐานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับคดี
สามารถนำมายื่นกับพนักงานสอบสวนได้
แต่พนักงานสอบสวนจะต้องขออำนาจจากอายการ

อยู่ในความรับผิดชอบของอายการแล้ว
ส่วนคลิปที่นายอัจฉริยะเนี่ยเอามาเปิดนะครับจากการตรวจสอบกับนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจพบว่า เป็นคลิปจริง แต่เป็นการเปิดเผยเฉพาะ
ยืนยันว่าคลิปไม่ได้หลุดจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
และไม่ได้มีความขัดแย้งในสถาบันนิติเวศ
รวมทั้งไม่มีบุคคลใดบงการอยู่เบื้องหลัง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือเรื่องข้อกฎหมาย
แต่มันมีทงอยู่แล้วก็คือ
อะไรก็ตามที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียจะต้องดำเนินคดีครับ
ค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะในทางคดีก็มีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้เป็นผลสืบเนื่องหลังจากที่ทางอายการจังหวัดมีคำสั่งให้สอบปากคำเพิ่มเติมในบางประเด็น
ก่อนที่จะมีการพิจารณาสั่งฟ้องผู้ต้องหานะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
เพื่อประกอบสำนวนคดีที่ทางอายการจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งให้สอบเพิ่มในประเด็นที่ยังไม่ชัดเจน
ก็ใช้เวลาไม่นานนายนิกรบอกว่าวันนั้นเนี่ย
เขาเป็นคนที่มีหน้าที่บริการนำเรือลำเกิดเหตุขึ้นและลงแม่น้ำ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็สอบถามเรื่องที่พบเห็น
อย่างเช่นแก้ววายขวดวายและอุปกรณ์ที่กลุ่มคนบนเรือนำมาในวันเกิดเหตุ
รวมถึงจำนวนของคนบนเรือด้วยนะคะนี่แหละค่ะการสอบปากคำ
อันนี้ก็เป็นการสอบตามที่อายการจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งก่อนหน้านี้นะคะ
ให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องและรวบรวมสำนวนการสอบเพิ่มเติมทั้งหมด
ส่งให้อายการวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
เพื่อที่จะเอาไปรวมกับสำนวนที่ส่งไปก่อนหน้านี้ในการพิจารณาสั่งฟ้องคนบนเรือทั้งห้าคน
รวมถึงกุนซืออีกหนึ่งคนนะคะ ส่วนกระแสข่าวที่มีออกมาว่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับคนบนเรือ
ล่าสุดตอนนี้ที่เช็คไปยังไม่มีนะคะยังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับใครค่ะ